ประเทศไทยผูกพันกับศาสนาพุทธมาอย่างยาวนาน
จนกลายเป็นศาสนาประจำชาติ
การสวดมนต์นั่งสมาธิหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จึงเป็นสิ่งที่คนรุ่นก่อนทำสืบต่อกันมาทุกยุคทุกสมัย
คนโบราณเชื่อว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
เป็นฝีมือของสิ่งเหนือธรรมชาติ
ที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้
ประกอบกับความเชื่อที่ว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำพิธีกรรมต่างๆ
อาจช่วยเพิ่มความสงบในจิตใจเมื่อเกิดวิกฤต
และช่วยเพิ่มแต้มบุญให้กับประเทศไทยได้อีกด้วย
น้ำท่วมเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนิ่นนาน
คนสมัยก่อนจึงเริ่มประกอบพิธีกรรมต่างๆ

น้ำพระเจ้าแผ่นดินจะใช้พระพัชนี
กวัดแกว่งไล่น้ำให้ออกจากไร่นาของชาวบ้าน
ถูกจัดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปด สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
และปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยรัชกาลที่สาม
จากนั้นก็ไม่มีปรากฏหลักฐานของการประกอบพิธีไล่น้ำอีกเลย

พิธีไล่น้ำถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง
โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครั้งยังเป็นผู้ว่ากทม.
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชน

มีทั้งการบวงสรวงตามแบบพราหมณ์
และพิธีเจริญพระพุทธมนต์แบบพุทธ
ผสมผสานกันเป็นพิธีแบบไฮบริด

เสริมดวงพึ่งพาโชคลางแค่ไหน
ก็ดูเหมือนว่าแต้มบุญของประเทศไทย
จะยังไม่เพียงพอที่จะทำให้วิกฤตน้ำท่วมทุเลาลงได้
ส่งผลให้เกิดคำถามขึ้นว่า
หรือพิธีกรรมต่างๆที่ทำกันมา

ประชาชนจึงต้องพึ่งตัวเอง
ปรับตัวเพื่อรับมือและอยู่ร่วมกับวิกฤต
เห็นได้จากสิ่งปลูกสร้างสมัยก่อน

ใต้ถุนโปร่งให้น้ำไหลผ่าน
หรือบ้านแผ่ตามริมแม่น้ำก็เช่นกัน
และพาหนะคลาสสิกอย่างเรือ
ที่ถูกนำมาใช้ควบคู่กับรถยนต์
แม้การสวดมนต์หรือการทำพิธีกรรม
จะช่วยให้บางคนจิตใจสงบได้จริง
แต่ในยุคที่เต็มไปด้วยข้อมูลเทคโนโลยี

มีความเจริญกว่าสมัยก่อนมากมาย
การบอกให้ชาวบ้านสวดมนต์แก้ปัญหาน้ำท่วม
เป็นสิ่งที่ผู้นำควรเอ่ยจริงหรือ
มีความเจริญกว่าสมัยก่อนมากมาย